คุณจะลงสอสอเหรอ ไม่ลง มีแต่คน
วันนี้มีสองประเด็นที่คนถามเรื่องนี้ลงสอสอเหรอกับพี่ลงคำคมอะไร
ทำไมคนแบบว่าสงสัยมากว่าทำไมพี่ถึงลงคำคนอันนั้น

แต่ว่ามดดำจะลงสอสอในเคลียร์ที่เอายังไงอะ
สุชาติฉันไปหาสุชาติ เออฉันไปหาสุชาติที่บ้าน เออ

สุชาติบอกว่าพ่อไม่ลงนะ ลงแทนพ่อหน่อย
ฉันบอกโอ้พ่อใจเย็นแค่นั้นเอง
เขาชอบเธอเขาอยู่ฉันอยู่เขามานานแล้ว เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้คือคือคือ

ผมว่าคุณไปอยู่ในแวดวงการเมืองอะดีแล้ว ฉันมีเพื่อนเยอะไม่
จะต้องไปอยู่เยอะไหมเออ เหมือนเธอน่ะโอเคไม่ต้องมายุ่งเรื่องฉัน เหรอ ไปเถอะ
เธอน่ะไปแว้งขาแว้งด่าใครเขาอีกแล้วล่ะ เผลอปุ๊บ แว้งด่า ใครเขาอีกแล้ว ไม่ได้ เห็น ไหมเห็นไหม เห็นไหม

ตั้งใจเอาท้าเวสวันจากพิศนุโลก

มาวางไว้หน้าบ้านไม่ได้มาหาพ่อเลย
มาหาพ่อยกกองถ่ายกองทัพไปทำที่บ้านพ่อเลยรักคุณสุชาตินะ
ไม่ต้องบอก แก่ไป หน้าเรา เป็นไงสรุปมาถึงคำแรกลงสสแทนพ่อนะไปหน้าเราเป็น ยังไง
อืมป๋า หาอะไรเนี่ย

พ่อ พ่อใจ แป๊บพ่อเมื่อก่อนตอบเลยว่า
เย็นนะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทั่วแล้ว
พอแล้วหนุ่มเอาเรื่องเธอเองก่อนเธอไม่ต้องมายุ่งเรื่องฉัน
ขอเวลาตั้งตัวก่อนคิดแป๊บพ่อ
สวดเลยนะฉันชอบเป็นดาราฉันชอบรับพรีเซนเตอร์

มันมีในนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันแต่อันนี้คุณเคลียร์ก่อนให้จบก่อน

ยังตัดสินใจไม่ได้ตอนนี้รอดูอนาคตไปก่อน

คือไปไปน่าดีแล้วไปอยู่ตรงนั้นน่ะดีแล้ว

ก็คือแค่พ่อมาถามแล้วก็ยังไม่ได้คิดอะไรเลยก็คือเหมือนแบบว่า
ปกติก็ทะเลาะกันไงพูดกันสี่ห้าคำทะเลาะกันไง

เดี๋ยวเรามาดูว่าใครจะโดนขับไล่ก่อนใครคือ
การที่เขายังมีอะไรให้เราทำอีกเยอะ ไม่ต้องรีบตัดสินใจเพราะอะไรรู้ไหมถึงเวลามันก็หมดเวลา ไปเถอะไปเถอะ
เราเองนึกออกไหมไม่ต้องไปเร่ง
ไม่ต้องไปรีบ ก็ใช่ไงแล้วจะให้เขาด่าทำไมอะ พาแล้วแม่โดนเขาเสียแม่ไม่ได้ตบเขาเหรอ
แล้วเขาขุดเรื่องเก่าๆเนาะเดี๋ยวมาถาม โอ้เธอฉันกลัวมากจนระยำตำบอลเยอะอยู่เธอฉันกลัวกลัวมันก็ต้องกลับไป มันก็คือถ้าขุดไม่อู้มันก็คืออย่าเลยนึกออกปะล่ะแบบ เขาขุดขึ้น

เพราะว่าพี่ก็ชัดเจนมาเลยตั้งแต่ต้นไงอะไรอย่างนี้

จริงคุณว่าคุณเป็นอะไรทำอะไรมา
ขึ้นสารคดีดารายังไม่ครบเลยเธอเดี๋ยวก่อนใจเย็น

ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา